พูดถึงเรื่องของในอินเตอร์เน็ตมีการแก้ไข
เอาเรื่องนี้ค่ะไม่ได้มีการแก้ไขแต่เป็นการถูกยกเลิกไปเลย

วันนี้ถูกปิดไปแล้วเรียบร้อยหาไม่เจอ
ส่วนพลเอกประวิทย์วงสุวรรณนั่งหัวโต๊ะประชุมผู้ว่าราชการจังหวัดทั่วประเทศค่ะ
มีการมอบนโยบายสำคัญด้วยนะคะ
หนึ่งในนั้นคือการให้ความสำคัญการปกป้องและการเทิดทูลสถาบันหลักของชาติค่ะ
พลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรี
เป็นประธานในการประชุมมอบนโยบายและภารกิจสำคัญของรัฐบาลและกระทรวงกลาโหม
ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กับผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัดนะคะ
สำหรับการให้นโยบายกับจังหวัดดำเนินการในสิบด้าน
ก็คือการให้ความสำคัญการปกป้องและการเทิดทูลสถาบันหลักของชาติอย่างต่อเนื่อง
ยั่งยืนสร้างสังคมแห่งความรู้รักสามัคคี
การขับเคลื่อนการปฏิบัติของจิตอาสาอย่างต่อเนื่อง
และเป็นรูปธรรมรวมถึงสนับสนุนการขับเคลื่อน
ศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานในทุกระดับด้วย
กล่าวถึงการดูแลพื้นที่ของกระทรวงค่ะในช่วงที่มีการชุมนุมในหลายพื้นที่
บอกว่าได้สั่งให้ทุกฝ่ายดูแลความสงบเรียบร้อยและให้ทุกคนทำตามกฎหมาย
เพราะอย่างไรประเทศชาติต้องสงบไม่เช่นนั้นจะมีผลกระทบต่อประชาชนเอง
ส่วนการที่มีประชาชนออกมาปกป้องเทิดทูลสถาบัน
พลเอกอนุพงศ์กล่าวว่าเป็นหน้าที่ของประชาชนคนไทยทุกคนที่จะแสดงออก
กระทรวงมหาทัยสนับสนุนและหวังว่าทุกคนจะปกป้องเทิดทูนสถาบัน
ให้เป็นที่ยึดเหนียวของคนไทยต่อไปค่ะ